ต่อที่จังหวัดตากคุณผู้ชมมีเด็กหญิงอายุเพียงเจ็ดขวบ
ถูกแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายอย่างทารุณตลอดสามปีที่ผ่านมา
มีทั้งใช้น้ำร้อนราดใส่ตัวมีทั้งจับหัวโขกใส่ไปยังบ่อปูนซีเมน
จนเธอนั้นบาดเจ็บคุณผู้ชมเนี่ยฮะก็มีภาพออกมาเล่าเรื่องราวในโลกออนไลน์นะครับ
เป็นเรื่องราวที่แสนจะหดหูมากสำหรับน้องคนนี้ครับ
เป็นเด็กหญิงวัยเพียงเจ็ดขวบ
หลังจากที่ลุงแท้ของเธอติดต่อขอความช่วยเหลือไปยังมูลนิธิปวีนาหงษกุล

ที่ทำร้ายร่างกายเด็กคนนี้อย่างทารุณต่อเนื่องมานานกว่าสามปี
ทันทีที่เจ้าหน้าที่ไปถึงบ้านนะคุณผู้ชม
เด็กหญิงที่ถูกทำร้ายร่างกายมีบาดแผลหลายแห่ง
แล้วก็คืออาการที่เห็นเนี่ยหวาดกลัวมาก
หวาดภาวะพอเห็นหน้าแม่เลี้ยงคือกลัวมาก

ก็เลยมีการนำตัวไปส่งตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพบพระ
พร้อมเข้ารับการคุ้มครองและฟื้นฟูสภาพจิตใจ
ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดตากนะครับ
ทางด้านเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

เด็กเขาให้ข้อมูลบอกว่าถูกแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายจริง
ถูกทำร้ายต่อเนื่องเป็นระยะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน

แม่เลี้ยงเนี่ยเอาน้ำร้อนราดใส่ตัว
จับหัวน้องเนี่ยโขกกับบ่อปูนซีเมนจนบาดเจ็บ
หน้าผากแตกคางแตกบวมขอบตาช้ำ
ทั้งถูกตีถูกเตะสารพัดอันนี้เด็กเล่าให้ฟังนะครับ
ทุกครั้งที่เกิดเหตุพ่อเขาเป็นพ่อแท้จะไม่อยู่บ้าน
เพราะพ่อเนี่ยออกไปทำงานนะฮะเด็กถูกคมครูจะ
แม่เลี้ยงบอกว่าอย่าบอกพ่อนะ
ถ้าบอกเดี๋ยวโดนอีกนะฮะจะทำร้ายอีกซึ่งจากการตรวจสอบประวัติ
เรื่องของการรักษาพยาบาลพบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา
เด็กหญิงคนนี้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
แต่มีการแจ้งว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุสี่ครั้ง
โดยแม่เลี้ยงให้ข้อมูลกับโรงพยาบาลบอกว่าเด็กประสบอุบัติเหตุ
ซึ่งไม่ตรงกันกับความเป็นจริง
พ่อเด็กอ้างว่าไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าลูกถูกแม่เลี้ยงทำร้ายมากขนาดนี้
พอรู้ก็รู้สึกตกใจมากเพราะที่ผ่านมาบอกว่าก็
เมียบอกว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ส่วนการช่วยเหลือในเบื้องต้นเนี่ยก็มีการรับตัวเด็กคนนี้เข้าไปในการคุ้มครองชั่วคราว
ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดตาก
ก็ได้สอบประคำแม่เลี้ยงเรียบร้อยเบื้องต้นแม่เลี้ยงให้การปฏิเสธว่า
ไม่เคยลงมือทำร้ายลูกเลี้ยงเลยนะครับ
ซึ่งก็จะมีการนัดสอบพยานกันต่อไป
ไม่เคยทำร้ายแต่ว่าลูกนั้นบอบช้ำเหลือเกินนะฮะ
ก็ต้องติดตามกันต่อกับเรื่องของคดีนี้นะครับ